คือดูตอนแรกเหมือนกับเป็นพลเมืองดีเลย
มีผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมครับอุ้มเด็กทารก

เนี่ยคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยเป็นเด็กที่แท้งลูก
มีวัยรุ่นผู้ชายกับผู้หญิงเอามาให้ผม
ผมก็เลยไม่รู้ทำไงผมก็เลยเอามาส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่าคนนี้แหละพ่อ
ครับคุณผู้ชมนะฮะดูตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
มีรถเก่งคันหนึ่งแล่นมาจอดหน้าโรงพยาบาลนะครับ

เปิดประตูด้านหลังออกมาแล้วก็อุ้มทารกผ้าคลุมมิดชิด
วิ่งเข้าไปใน ผู้ป่วยฉุกเฉินนะ
แล้วก็วางเด็กลงบนเตียงจากนั้นเด็กก็ถูกเข็นเข้าไปข้างใน
ส่วนผู้ชายคนนั้นก็เอาเด็กมาส่งเนี่ยก็นั่งรอเก้าอี้
เหมือนจะรอให้ข้อมูลกับพี่หมอพี่พยาบาล
แล้วภาพมันก็จบลงแค่นี้ก่อน
นี่วิ่งมาเชียวนะฮะเนี่ยครับ
ที่นำทารกที่ถูกทำแท้งมาส่งโรงพยาบาล
พลเมืองดีรายนี้อ้างว่าใครก็ไม่รู้
เป็นวัยรุ่นชายหญิงขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้ว
แล้วพอมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุนะ

มันเป็นสถานที่อยู่ในซอยสุขาสงเคราะห์หนึ่งทับหนึ่งที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
ไม่เห็นเจอเหตุการณ์แบบที่บอกเลย
เห็นแต่เพียงรถคล้ายกับรถของพลเมืองดีนี่แหละที่ขับเข้าไปในซอย
สอบถามนางช้องรัฐคนนี้เป็นใครอะพี่ช้องรัฐเนี่ยเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เป็นหอพักที่พลเมืองดีกล่าวอ้างนะฮะว่าพักอาศัยอยู่
ถามจากผู้เช่ารายอื่นก็ไม่มีใครรู้จัก

ก็ชื่อเก๋เป็นนามสมมุตินะคุณผู้ชม
อายุสิบเก้าปีเป็นแฟนของพลเมืองดี

แล้วก็บอกว่าไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
แต่พร้อมจะไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
พอไปให้ข้อมูลข้อมูลกับตำรวจคุณผู้ชมครับ

ทั้งสองคนรับสารภาพว่า
เด็กทารกเพศหญิงเป็นลูกของเขาเองแหละทั้งคู่
ซึ่งวันเกิดเหตุฝ่ายหญิงเนี่ยคือเกิดแท้งลูก

เขาก็เลยตัดสายสดือเด็กเพื่อนำส่งโรงพยาบาล

ตามที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละครับ
ส่วนสาเหตุที่สร้างเรื่องขึ้นมาเนี่ยว่ามีคนเอาเด็กทารกมาให้เนี่ย
บอกว่าตอนนั้นมันตกใจแล้วมันสับสนทำอะไรไม่ถูก
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีนะครับคุณผู้ชมครับยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับทั้งสองคน
เพราะอยู่ระหว่างการรักษาตัวแล้วก็ผลรายงานการชนะสูตรจากแพทย์นะฮะ
คือจะต้องชี้ก่อนว่าไอ้เด็กที่เสียชีวิตเนี่ยอายุคันเท่าไหร่
แล้วแท้งเองหรือทำให้แท้ง

ความผิดต่างกัน นะฮะคือถ้าหากมาอยู่ดีอ๋อเป็นลูกผมเองอันนี้มีความผิดแน่นอน ใช่ครับ อ่า